คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดแพร่ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างลุงกับหลานนะคะ
ลุงอายุหกสิบเจ็ดแล้วค่ะครับหลานชายอายุสามสิบสอง
แต่หลานชายเนี่ยตกเป็นธาตุของยาเสพติดเมายาเสพติดแล้วก็คลุมคลั่งอารวาส
ทีนี้ทะเลาะกันกับลุงลุงสู้นะ
แก่กว่าตั้งสามสิบกว่าปีลุงสู้จนสุดท้ายคือหลานเสียชีวิตเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ตำรวจสพพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองแพร่ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีการทำร้ายกันจนมีคนตายก็ไปตรวจสอบค่ะ
เป็นบ้านสองหลังที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ
ประตูหน้าบ้านเลยคุณผู้ชมพบร่างของหลานค่ะ
นายอภินันคุณทวงอายุสามสิบสอง
ในโกค่ะนอนหงายเสียชีวิตอยู่
ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำ
มือขวาถือเสียมยาวสักเมตรหนึ่ง
ทีนี้ค่ะมีแผลหลายจุดนะคะ
มีแผลที่กลางหัวเป็นรอยยาวสี่เซน
หูด้านซ้ายฉีกขาดหลังกกหูด้านซ้ายมีแผลลึกอีกประมาณสักสี่เซนติเมตร
คอมีรอยช้ำคล้ายกับถูกรัดคอ
ที่อกก็มีรอยช้ำเป็นแนวขวางยาวสักประมาณหกเซน

มีชิ้นส่วนด้ามไม้แตกระจาย
มีรอยเลือดมีมีดทำครัวตกอยู่
โอ้โหนี่นะคะมีทั้งมีดตกอยู่มีทั้งไม้ตกอยู่แล้วไม้แตกแล้วด้วย
คนก่อเหตุเป็นลุงนะคะ นายสมานถาปนาอายุหกสิบเจ็ด ครับ
ตัวคุณลุงเนี่ยเป็นอดีตที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลสวนเขื่อน
หลังก่อเหตุขับกระบะพาครอบครัวหนีค่ะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ตัวผู้ก่อเหตุ ไปมอบตัวและให้ปากคำกับตำรวจนะคะ
สภ.พระธาตุช่อแฮตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ระหว่างการทำแผนตัวลุงเนี่ยบอกว่าก็หลานเพิ่งกลับมาจากสถานบำบัดยาเสพติด
กลับออกมาแทนที่จะดีเสพหนักกว่าเดิมดูสิคะ
หนักกว่าเดิมจนมีอาการทางประสาทเดินไปเดินมากระทบกระทั่งกับลุงอยู่บ่อย
ตอนที่เกิดเหตุนะคะลุงบอกว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้าน
ตัวหลานปิดประตูไม่ให้ลุงเข้าบ้านเฉยเลย
ลุงก็เลยเลี่ยงไปเข้าอีกประตูหนึ่งหลานเดินมาหาเรื่องอีก
ก็เลยถามว่าจะมาทำอะไรลุงหลานตอบกลับมาว่ากูจะฆ่ามึง
ครับโอ้โหหาว่าลุงอะไปแจ้งตำรวจ
อืมว่าตัวเองเสพยาเสพติดคือระแวงอะค่ะ
ลุงบอกลุงไม่ได้ไปแจ้งเลยระแวงลุง
ลุงบอกว่ากำลังจะเดินเข้าบ้านนะคะหลานพุ่งมาเลยถือเสียมมา
พุ่งจะมาทำร้าย ลุงก้มไปหยิบไม้คว่างใส่หลาน
หลังจากนั้นนะคะลุงก็ไปแย่งเสียมมาจากหลาน
แล้วทุบไปที่หัวหลานสองครั้งหลานนิ่งไปเลยนะคะ
ก็พาครอบครัวขึ้นรถไปที่ที่ปลอดภัยแล้วก็มอบตัว
ลุงก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะคะ
ทั้งการให้ปากคำทั้งการทำแผนแล้วลุงบอกกับนักข่าวเลยว่า
เพราะถ้าผมไม่สู้มันก็เอาผมตายผมจำเป็นต้องทำ
ผมก็ถามว่านายโกจะทำจะทำอะไรลุง
บอกกูจะฆ่ามึง ลุงก็ย้อนถามว่าจะฆ่าลุงเรื่องอะไรทำไม
กูไม่พอใจ อ้าวไม่พอใจก็เดินเคียงไหลกันมาถึงนี่ก็มัน
ง้างด้ามเสียมจะจะตีผมเลยผมก็วิ่ง วิ่งไปโน่น

หาท่อนไม้ได้สักประมาณนี้ก็คว่าง
ว่างเขาก็พยายามเดินเขาตีผมหลายครั้ง
จนว่าหลังก่อเหตุเนี่ยเขาคิดว่าเขาตายไหมฮะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ทราบไม่คิดว่าจะตาย
คือไม่ได้จำเป็นจะทำอะเพราะว่าเหตุมันเกิดโดยที่เราไม่คาดคิด
เขาเขาลุกจะทำร้ายเราเราก็เหมือนป้องกันตัว
คุณลุงเสียใจไหมที่มันเกิดเหตุการณ์ ก็เสียใจ
ถ้าถ้าผมพังผมก็ตายตายเหมือนกัน
คุณลุงสมานก็ยกมือไหว้ขอโทษญาติพี่น้อง
ขอโทษชาวบ้านขอโทษเมียของผู้ตายที่มาดูการทำแผน
ทุกคนก็รับไหว้แล้วก็เหมือนกับให้กำลังใจลุงด้วยนะคะ
คือเนี่ยเห็นไหมคนก็รับไหว้ลุงก็ยกมือไหว้
ขอโทษ คือลุงเนี่ยอายุหกสิบเจ็ด ครับ
หลานอายุสามสิบสองอายุห่างกันสามสิบกว่าปี
แต่ลุงบอกว่าอ๋อสมัยก่อนสมัยลุงเป็นวัยรุ่นอะ
ลุงเคยเป็นทหารเกณฑ์เคยเป็นนักมวย
เป็นนักมวยแบบขึ้นเวทีชกมวยจริงจังเลยนะคะ
เป็นคู่เอกลักษณะแบบนั้นเลยอะ ก็เลยมีทักษะการป้องกันตัวค่ะ
ส่วนภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางวรรณรัฐอายุยี่สิบเก้าก็มาดูการทำแผน
ก็คุยกับนักข่าวทางน้ำตานะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเธอไม่อยู่บ้าน
กลับมาเห็นสามีนอนเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นน่ะลุงสมานก็ไปเอาเสื้อผ้าในบ้าน
ถ้าใครพูดเรื่องฉันฉันจะกลับมาจัดการ
แล้วลุงก็ขึ้นรถกระบะพาลูกเมียออกจากบ้านไปเลย
ภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่ามุมหนึ่งก็เข้าใจลุงสมานนะ
ที่ก่อเหตุแบบนี้ก็ให้อภัยลุงนั่นแหละ
เพราะว่าที่ผ่านมาสามีเธอก็อยู่ระหว่างบำบัดยาเสพติด
กลับมาสามีก็ทำร้ายเธอเป็นประจำเหมือนกัน
ภรรยาบอกเธอก็ถูกสามีทำร้าย

เข้าใจลุงสมานที่ต้องทำแบบนี้
ยายของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
คือก่อนที่หลานจะติดยาเสพติดหลานเป็นเด็กดีมากนะ
ติดยาเสพติดแล้วโอ้โห คนละคน คนละคนจริง

แต่ก็สงสารหลานที่ต้องมาตายแบบนี้ ครับ

ไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็ทำร้ายร่างกายธรรมดาด้วยค่ะ ใช่ใช่ เพราะเรารู้เรารู้ว่าเขาป่วย แต่เราเข้าใจว่ามันคืออาการ ก่อนก็นิสัยดี
ก็ทำงานทำนี่ก็ไปหมดอะ ทำงาน แต่มันไปอยู่กับป่อกับ
แม่นครปฐมพุ่นแหม มันกลับไปติดพุ่นมาอีนี่ ติดยา
มันน่ากลัว รุนแรงนะถ้ามันรุนแรงใส่เมียใส่อย่างมันก็ยายก็กลัว
ด้านลูกชายของลุงสมานผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็อยู่ในบ้านกับแม่ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน
พอออกมาก็เห็นว่าพ่อจัดการผู้ตายไปแล้ว
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่ผู้ตายจะมาหาเรื่องพ่อค่ะ
มาหาเรื่องในต่อยก่อนรอบนึงแล้วนะคะ

ก็รู้ว่าผู้ตายเพี้ยนเพราะว่าเสพยาเสพติด
ก็เลยฝากเอาไว้ว่าถ้าชาติหน้ามีจริง
ขอให้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเลยนะ
นี่นะคะส่วนตัวเขาเองเนี่ยพ่อก็ต้องมาติดคุก
เพราะว่าทำให้ตัวเนี่ยนายอภินันเนี่ยเสียชีวิต
ไม่ได้ทำอะไรครับผมก็อยู่ของผมธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้
มองครับเขาระแวงอะครับ หลอนยาใช่ครับเห็นบอกว่าทุกวันจะนั่งอยู่
หน้าต่าง ใครผ่านไปผ่านมานี่เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเลยเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับก็แค่อยากจะให้เขา ถ้า
เขาไม่ตายก็แค่อยากให้เขากลับตัวกลับใจแล้วก็เป็นคน
การลดหย่อนผ่อนโทษนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันก็เป็นผลพวงมาจากเรื่องของยาเสพติดนะ ถูกต้อง